ในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศ
โครงการวิ่งการกุศล หนึ่งล้านห้าแสนเก้า
วิ่งเพื่อชีวิตเชียงใหม่สิริราชค่ะ
โดยใช้เวลาออกวิ่งทั้งหมดสามวันแล้วนะคะ
จากจังหวัดเชียงใหม่มาจนถึงพิศนุโลกค่ะ
โอ้โหมาแบบพี่ตูนเลยนะ
ใช่แล้วค่ะเปิดเพลงพี่ตูนเป็นเพลงปลุกใจไปแล้วนะคะ

ในโครงการ หนึ่งล้านห้าแสนเก้า วิ่งเพื่อชีวิตเชียงใหม่สิริราชนะคะ
ได้วิ่งมาถึงสวนเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พันศา
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกแล้วเมื่อวานนี้
ท่ามกลางการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากประชาชนและนักวิ่ง
ที่จะร่วมวิ่งการกุศลในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นอกจากนั้นนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
ได้มอบเงินกว่าหนึ่งล้านสองแสนบาทร่วมสมทบทุน
ก่อสร้างอาคารนวมินทรบพิษ แปดสิบสี่ พันศา
โรงพยาบาลสิริราชและปล่อยตัวนักวิ่งกว่า สองพัน คน
ออกจากจุดสตาร์ทค่ะวิ่งไปตามถนนมิตรภาพนะคะ
เพื่อไปยังบริเวณพระราชานุสวรี
สมเด็จพระมหิตราธิเบศอดุลยเดชวิกรม
พระบรมราชชนกโรงพยาบาลพุทธชินราชค่ะ
ซึ่งถือเป็นจุดสิ้นสุดของการวิ่งในวันที่สาม

ก่อนจะวิ่งไปยังจังหวัดพิจิตรและนครสวรรค์ต่อไปค่ะ
กิจกรรมวิ่งการกุศลในโครงการ หนึ่งล้านห้าแสนเก้า
วิ่งเพื่อชีวิตเชียงใหม่สิริราชนะคะ
เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมา
โดยใช้เส้นทางจากโรงพยาบาลแมคคอมิกจังหวัดเชียงใหม่
ผ่านจังหวัดลำปาง อุตรดิตถ์ พิษณุโลก นครสวรรค์ ชัยนาท
สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา ปทุมธานี
มุ่งสู่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลกรุงเทพมหานคร
รวมระยะทาง เจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลเมตรค่ะ
กิจกรรมนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อเชิญชวนประชาชน
ร่วมสมทบทุนก่อสร้างอาคารนวมินทรบพิตร แปดสิบสี่ พรรษา

ซึ่งอาคารหลังนี้นับเป็นอาคารหลังสุดท้ายของโรงพยาบาลศิริราช
ที่ได้รับพระราชทานนามจากในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยค่ะ
และอาคารนี้นะคะก็จะเป็นอาคารที่รวมเรื่องการรักษาพยาบาลที่ครบวงจร
นะคะแล้วก็จะช่วยทำให้ประชาชนเข้าถึงการรักษาพยาบาลอย่างครบถ้วนด้วยค่ะ
ตอนนี้ล่าสุดนะคะทีมข่าวบอกว่าถึงจังหวัดนครสวรรค์แล้ว
สำหรับการวิ่งครั้งนี้ เป็นกำลังใจให้
หรือว่าจะร่วมสมทบทุนกันก็ได้นะคะติดตามรายละเอียดกันได้ค่ะ